เขาเรียกว่ารำผีฟ้า รำผีฟ้าเคยได้ยิน
มันยังไงคะรำผีฟ้าเอ่ย
พวกเราเต้นรำ
เออแบบนั้นน่ะมันสนุกเฉย
ที่มุกดาหารเขาทำยังไงไปดูกันค่ะ
ไปดูกันชาวบ้านและผู้สูงอายุที่บ้านโคกตะแบงหมู่ห้าตำบลดงเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
กำลังมาทำประกอบพิธีกรรมรำผีไทยหรือรำผีฟ้าค่ะครับ
เป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่เขาว่ากันว่าจะช่วยรักษาให้หายจากอาการป่วย

ก็เลยต้องมีการจัดเครื่องเส้นบูชาพญาแถนที่เรียกว่าเครื่องคายจัดมาเต็มเลยนะ

เป็นเครื่องข่ายเขาเรียกว่าชาวบ้านก็เอ่ยว่าเครื่องค่ายจัดเครื่องค่ายมาเด้อพี่น้อง

ได้ยินสำเนียงเสียงอีสานแล้วผมเข้าใจแล้วผมเก็ตแล้ว
ถ้าจะเข้าใจมากขึ้นไปถามคุณลุงเดือนคนยืนอายุหกสิบเจ็ดปีนะ
คุณลุงเดือนเป็นผู้ช่วยหมอรำผีฟ้า
ลุงเดือนเนี่ยบอกว่าพิธีกรรมรำผีฟ้านี่เป็นความเชื่อที่มีมาแต่บรรพบุรุษ
บางคนเชื่อว่ามีผีมาเข้าสิงจึงทำให้เราเนี่ยเจ็บป่วยมีอาการต่างนานาครับ
เลยต้องทำพิธีนี้ขึ้นมานะคะ
แล้วก็เชื่อว่าผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยจะหายไป
เพราะเราได้เส้นไหว้ผีไปเรียบร้อยแล้วถูกไหม
ส่วนชาวบ้านที่มาร่วมงานเนี่ยก็จะแต่งกายด้วยชุดพื้นเมือง
อย่างเช่นผ้าไหมพื้นบ้านแล้วก็มีผ้าขาวม้าพาดไหล่
ดอกจำปาทัดหูหรือจะร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอก็ได้
บางคนก็อาจจะนำไปไว้บนศีรษะนะเป็นโพกพันศีรษะเอาไว้นะ
ส่วนเรื่องของการฟ้อนรำนั้นก็เรียกว่ารำตามอัธยาศัย
แต่ให้เป็นไปตามจังหวะของเสียงแคนและเสียงกลองค่ะ
ซึ่งเสียงดนตรีกับพิธีกรรมที่เกี่ยวกับผีเนี่ยเป็นสิ่งที่คู่กันนะคะ
ว่ากันว่าดนตรีเนี่ยเป็นการสื่อสารระหว่างผีกับคน
ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีการร้องเพลงมีการเล่นดนตรีเป่าแคนตีกลอง
เป็นการอัญเชิญผีฟ้าหรือพญาแถนให้มาร่วมในพิธีนะคะ
ส่วนผู้ที่เป็นผู้นำทำพิธีจะต้องถือมีดยาวด้วย
ถือมีดยาวมาด้วยเหมือนเป็นอาวุธนะคะในการทำพิธี
สมัยโบราณเนี่ยจะมีการร้องทำนองหมอลำพื้นบ้านแล้วก็เดินวนบริเวณถังน้ำด้วย
ในลักษณะแบบนี้เออเห็นไหมเขาก็จะมีความเชื่อแล้วก็มีขั้นตอนที่ต่างกันไป
บางพื้นที่เราจะเห็นว่าเป็นการรำรอบเครื่องคายหรือเครื่องเส้นไหว้
แต่เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเอาถังน้ำมาวางไว้ตรงกลางแล้วก็มีพวงมาลัยลอยเห็นไหมว่า
แต่ละพื้นที่ก็จะมีการจัดพิธีที่ต่างกันไป
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นกุศโลบายให้เรามีความสบายอกสบายใจจากความทุกข์ต่างหรืออาการเจ็บป่วยนั่นเอง